ทุกผู้ชมครับคณะหมอลำคณะหนึ่งนะฮะ
เขาไปเปิดการแสดงที่มหาสรคาม
แล้วมีเยาวชนชายคนหนึ่งแฝงตัวเข้ามา

คือเขาเหมือนกับใกล้ชิดแฟนมาก

สุดท้ายไปขโมยเงินเขานะฮะ
ต้องลุมกันแบบล้อมจับเลยนะฮะ
หายบักหลายคนเลยค่ะ ยังบอก ไม่มีหมด ได้ครับ โทสาบานในบ่หำ บักลา เงินบักหลายนั่นก็
ธรรมะธรรมโมคือหยังนี่ โตอยู่น้ำเพิ่นโตจะเฮ็ดจังซี่เสียชื่อเพิ่นเหมิด เสียชื่อเพิ่นหมอลำ ธรรมะเลยนี่นี่ ผู้อ้ายนับถือเพิ่นเป็นครูอาจารย์เพิ่นสอนคนให้เป็นคนมาจากรุ่นแล้วโตเป็นหยังมาทำลายชื่อเสียงเพิ่นตัวนี้ ปาโตโตจังไดจังเฮ็ดจังซี่ แม่เป็นหมอลำน้ำกันหากินคือกันอยู่
นี่ฮะที่ทางวงเขาบอกเป็นหมอลำด้วยกันเนี่ย
คือเขาเคยเป็นหมอลำของคณะอื่น
พอมาที่คณะนี้หมอลำใจเกินร้อยเนี่ยเขามาเปิดการแสดง

ก็เห็นว่าเออเคยเป็นหมอลำอยู่คณะอื่น

ให้เข้ามาใกล้ชิดนี่คือด้านหลังเวทีเห็นไหม

ทงเวทีเนี่ยฮะแอบมาขโมยเงินเขานะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้เสียหายที่อยู่ในคณะหมอลำก็มารวมตัวกันบอกโกรธมากเสียความรู้สึกมาก
อุกอาจมากแฝงตัวมาแบบเนียนนี่ฮะ เวทีหมอลำใจเกินร้อยนะครับ
ตอนนั้นไปเปิดการแสดงอยู่ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสรคาม
เย็นยี่สิบสองตุลาคมเนี่ยบางทีเขาก็เก็บเงินไว้อย่างนี้ ก็ขึ้นแสดงกันใช่ไหม อืม
ใช่ก็ต้องวางกระเป๋าวางของวางเงินไว้อะเนาะ
ถูกต้องพระเอกนางเอกนักดนตรีแดนเซอร์ บางทีเขาก็เดินไปเดินมา ค่ะ
เนี่ยฮะแฝงตัวเข้ามาเหมือนเป็นแฟนคลับ เดินไปเดินมาเหมือนกันแต่ว่าเดินขโมยเงินเขา
นี่ฮะเขาหายกันเยอะเลยนะฮะเงินเนี่ยนะครับอย่างนางเอกหมอลำเนี่ยฮะ
บอกคน ก่อเหตุ เคยอยู่ วงหมอลำ วงอื่น ซึ่ง ก็เคยมีประวัติลักเล็กขโมยน้อยนั่นแหละ เงินคืนมาเด้อให้มันมาเติมกันเฮาหาเอา ใหม่ คันเฮาบ่เสี
แต่ก็เข้ามาดูการแสดงของคณะเราเราก็คิดว่าเออไม่มีอะไร
พอจับได้ไม่ยอมรับอีกขู่จะแจ้งตำรวจทำท่าไม่สะทกสถาน
คนในวงนี้โกรธมากวิทย์จะแบบวางมวยรุมประชาธรรมเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่มหาสรคามนะครับ
ส่วนวันนี้ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยไปเปิดวิกแสดงที่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลรัชธานี
เราก็เลยไปคุยด้วยนะหนึ่งในทีมงานที่ถูกขโมยเงินบอกว่าเสียใจมาก
เงินที่คนร้ายเอาไปนี่เป็นเงินจากทิปของคนดูทั้งนั้น
เริ่มเปิดการแสดงได้หลังโควิด สิบเก้า แล้วเขาผ่อนคลายมาตรการ
เงินนี้เนี่ยตั้งใจเก็บเอาไว้ให้ลูกไปซื้อโต๊ะหนังสือใหม่นะ ก็คือกะเค้นไปเค้นมาเพิ่นก็รับสารภาพอยู่หลังเวทีเฮาเนี่ยล่ะว่า
แต่เอาอีหลีจังซี่นะ จ้ะ ครับ ส่วนของพี่เองนี่พี่หายไปจักบาทถือว่าน้ำตาไหลเลย มันนับบ่ได้นับบ่ได้เพราะมันเป็นกระปุกออมสินที่เฮาหยอดตั้งแต่เปิดวงไหมค่ะเหลียใจเด้บ่ได้นี่เด้เหลียใจว่าของลูกเจ้าของใช่ไหม
ส่วนหัวหน้าวงหมอลำใจเกินร้อยนะครับ
ที่ถูกขโมยเงินแบบนี้คนก่อเหตุเป็นเยาวชนชาย
คือทางวงเนี่ยเขาก็อยากใกล้ชิดกับแฟนคลับเปิดโอกาสให้แฟนคลับเนี่ย
มาหานักแสดงหานักดนตรีได้ถึงหลังเวที
แต่จากนี้ไปคงต้องเพิ่มมาตรการคัดกรองให้เข้มข้นมากขึ้นแล้ว

ทำมาเลยนี่นี่ เรา
เราก็อยู่กันง่ายๆเวลาใครอยากมาเจอก็ก็ก็ได้
คือเราก็สนิทกับแฟนคลับอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ก็ไม่อยากมีกฎเกณฑ์อะไรมากมาย
แต่พอพอมันเป็นแบบนี้มันก็ต้องต้องsave ต้อง ต้องกัก
ก็คงจะต้องเอาสังกะสีมารอบเหมือนเดิมแล้วก็เช็คคนเข้า
คนที่คิดจะมาลักเล็กขโมยน้อยเนี่ยโอ้
พูดถึงการทำงานของของเราเนี่ยแต่ละวัน
กว่าจะข้ามคืนข้ามวันกว่าจะเดินทางนี่กว่าจะได้
ก็ไม่อยากให้ทำแบบนี้หรอกมันมันสงสารกัน
ทางวงเขาก็แจ้งตำรวจนะฮะตำรวจมาคุมตัวไปนะครับ

แบงค์ร้อยก็มีรวมเป็นเงินแล้วประมาณ สองพัน กว่าบาท
ล่าสุดก็ถูกดำเนินคดีเรียบร้อยแล้ว